คุณยายท่านหนึ่งลงไปใส่บาทพระ

บอกว่าเห็นขโมยมันขึ้นบันไดไปบนบ้าน

ขณะที่เดินคุณยายคุยโทรศัพท์กับลูกไปด้วย
บอกลูกจะมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า

และท้ายที่สุดคุณยายไปเจอหน้ากับโจรพอดิบพอดี

ให้คุณผู้ชมไปดูวงจรปิดในบ้านของคุณยายนะครับ
ไว้ อ้าวน้องใจใครขึ้นมา

เร็ว

เห็นไหมตอนที่คุณยายขึ้นมาบนบ้านเนี่ย

โจรมันแอบอยู่ข้างหิ้งพระตรงที่มีผ้าม่านนะคุณนะ
มันอยู่นิ่งของมันอยู่หลายนาที
คุณยายเดินไปเดินมายังหาโจรไม่เจอ
สุดท้ายนี่คุณวงจรปิดเห็นโจรโผล่แล้วนะ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นนาฬิกาที่บนกล้องเนี่ยเจ็ดโมงสิบสี่แล้วโจรโผล่มาเจ็ดโมงยี่สิบสอง
วิ่งเข้ามาหาคุณยายเอาอะไรมาคลุมหน้าคุณยายรู้ไหมฮะ
เอาผ้าขาวมาคลุมหน้าคุณยายไว้
แล้วคุณยายก็ตกใจร้องเสียงหลงขณะที่พูดโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ
บอกว่ามีโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้านฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ประทึกนี้เกิดขึ้นในบ้านพักในตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเจ็ดโมงเช้า
คุณยายเฉลียวช่างบรรจงอายุท่านเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
เล่าให้ฟังฮะบอกว่าเมื่อเช้านี้ใส่บาทหน้าบ้าน
พระสงฆ์บอกว่าเห็นหัวขโมยเดินขึ้นบันไดบ้านไปเลยคุณ
ขนาดเช้าแล้วนะ เออ ยายก็เลยเดินตามขึ้นมาดูที่บ้าน
ขณะนั้นก็โทรศัพท์บอกลูกสาวแล้วก็พูดคุยไปด้วย
ยายเดินดูที่บ้านนะเอ๊ะไม่เห็นมีโจรเลย
มันซ่อนตัวอยู่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าพระสงฆ์ท่านตาฝาดไปนะครับ
ยายมาพบจุดที่น่าแปลกใจก็คือ
กล้องวงจรปิดบนบ้านถูกดึงปลั๊กออก
ยายก็เลยเสียบปลั๊กกลับเข้าไปใหม่
แล้วก็เดินหาหัวขโมยอยู่สักประมาณหกเจ็ดนาที

กระทั่งยายออกมานั่งพักที่โซฟากลางบ้าน
ตอนนั้นแหละครับเจ็ดโมงยี่สิบสองนาที
หัวขโมยวิ่งออกมาจากจุดที่ซ่อนตัวนะฮะ
เป็นชายรูปร่างทวมสูงประมาณ๑๗๐เซน
ใส่กางเกงขายาวสีดำสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
ถุงมือทั้งสองข้างแล้วก็ปิดบังใบหน้าใส่โม่งไว้
เอาผ้ามาคลุมหัวยายตอนนั้นยายตกใจมากเลยฮะ
ตะโกนขอความช่วยเหลือจากญาติข้างบ้าน
หัวขโมยกระโดดหน้าต่างหนีไปวิ่งหายไปในป่าข้างบ้านนะครับ
มาตรวจสอบแล้วว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋า
ที่วางไว้บนบ้านร่วมหมื่นหายไปด้วยฮะ เขาบอก
โยมแม่ มีใครขึ้นบ้าน ไม่มีนะเมื่อวันซืนไม่ค่อยสบาย เขาคงมาดูมั้งว่าลุกขึ้นไหมไม่ไหว
หรือไม่ไหวไง ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาดู ก็เลยบอกกับพระบอกว่า คนข้างบ้านเนี่ยเนี่ยอีกคนนั้นอะ
แอบหลังโทรทัศน์มันเดินมา

จำไม่ได้แล้วบอกว่าใครอะมาไหม มาทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เอาผ้าคุมคุมหัวเลย
โอ้โหคุณยายเฉลียวเจอเหตุการณ์ประทึกนะฮะ
ส่วนคุณยายหยวดอายุเจ็ดสิบสามปีพี่สาวของคุณยายเฉลียวนะฮะ
ซึ่งอยู่บ้านติดกันบอกว่าโอ้โหบ้านตนเองก็โดนขโมยขึ้นบ้านมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกเงินหายไปสองหมื่นกว่าบาท
ครั้งล่าสุดเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนถูกขโมยเข้าบ้านสูญเงินไปกว่า สามหมื่น บาท
แต่ก็จับโจรไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าโจรรายนี้ที่มาขึ้นบ้านคุณยายเฉลียวเนี่ย
จะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า แต่ผู้สูงอายุอยู่บ้านแบบนี้น่ากลัวนะ
คิดดูสิยายหวดโดนไปสองครั้งก็ครึ่งแสนแล้วนะคุณ
ใช่ฮะแล้วก็ยายเฉลียวมาโดนอีกนะครับ
หลังเกิดเหตุคุณยายเฉลียวเข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
โดยตำรวจได้ลงพื้นที่หาพยาหลักฐาน
อยู่ระหว่างการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ต้องรีบจับต้องรีบจับกลุ่มให้ได้นะฮะ
แล้วก็มีหลักฐานจากกล้องเห็นภาพชัดแบบนี้ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ